เจ๊หวานพฤติกรรมไม่หวานสมชื่อเลย
เจ๊หวานเนี่ยเป็นเจ้าแม่เงินกู้
ทีนี้เดินมาหาแม่ค้าขายหอยนะ

แล้วเอาด้ามปืนตบหัวแม่ค้าขายหอย
คุณคิดดูสิตอนที่เอาด้ามปืนตบแม่ค้าหัวแตกนะ

เอ้ยเรื่องเงินกู้แน่แม่ค้า

เฮ้ยเหตุผลนี้ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ

เลือดอาบลงมาหยดใส่เสื้อแบบนี้

ในตลาดออมสินหรือว่าตลาดเซ็นเตอร์พอยต์
ที่ตำบลย่านตาขาวที่จังหวัดตรังนะคะ

คือคุณแอนจิราแก้วละเอียดค่ะ
โดนทำร้ายร่างกายเพราะว่าโดนปืนทุบเข้าที่หัว
แล้วเลือดโชคเลือดอาบเลยนะ

ทีนี้ คุณแอนจิราเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าสองเดือนที่แล้วเนี่ยนะ
ฉันน่ะเอาหอยขมไปขายให้กับเจ๊หวาน

แต่พอเจ๊หวานเจอหน้าฉันนะโอ้โห
เจ๊หวานตะโกนด่ามาแบบหยาบคล้าย
ชาวบ้านแถวนั้นเขารู้กันหมดเลย
ฉันน่ะอายอายเจ๊หวานบอกว่าไงรู้ไหม
หอยน่ะหมาไม่แหลกเลยบอกแบบนี้
แล้วฉันขายหอยน่ะเอาทำไมถึงมาพูดแบบนี้ล่ะ

ใช่แล้วด่าถึงแม่เลยนะ

เจ๊หวานพูดดีก็ได้

ฝั่งเจ๊หวานจะพูดดีทำไม
เออทีนี้ฝั่งแม่ค้าขายหอยไม่อยากมีปัญหาค่ะ

แต่เจ๊หวานเดินตามมาเอาปืนออกมาจากกระเป๋าสะพายเลย

ใช่ค่ะปั้งยิงขึ้นฟ้าไปนัดหนึ่ง
หลังจากนั้นเอาปืนมาจี้แล้วก็จับคอคุณแอนจิรานะ
เอาปืนฟาดไปที่หัวทุบไปสองทีจนซุดลงกับพื้นเลยนะ
กระชากหัวแล้วเอาปืนตีอีกทีนึง
จังหวะนั้นมันอีกปั้งนึงไงคุณ
ปืนลั่นกระสุนเฉียวหัวไปนิดเดียวอะค่ะ
แล้วเจ๊หวานนะบอกว่าถ้าถ้ามีปัญหาก็ไปแจ้งความสิ
อ๋อ มีทะเบียนนะคะ มีลายเซ็น

แล้วแกก็ พงมาที่หนู
แล้วก็มาถึงจับคอแล้วก็
ตีกับสันที่หัว

แกก็จับศีรษะขึ้นมา
แล้วก็พอนัดอีกนัดหนึ่ง
พอตบปุ้มไกลของปืน
มันอาจจะไปถูกมือแกแล้วก็

นี่เดี๋ยวนะฟังมาจะจบข่าวแล้วนะคุณสืบสกุล
สรุปคือเจ๊หวานไม่พอใจอะไรคุณแอนจีลาเนี่ย
แล้วคุณแอนเขาไปเป็นลูกหนี้อะไรหรือเปล่า
คือเอาง่ายต่อให้เจ๊หวานจะเป็นเจ้าหนี้

เจ้าแม่เงินกู้แต่
คุณแอนจิลาเขาก็ไม่ได้ไปกู้ไง แล้ว แล้วมันเออ ผิดใจกันเรื่องอะไร?
มันเกิดอะไรขึ้นเรื่องหอย
หอยที่ว่านี่มาจากการที่เจ๊หวานไม่พอใจ
ใช่คุณผู้ชมฟังถูกแล้ว
ไม่ได้รู้จักไม่ได้สนิทกันมาก่อนเลย

ฉันก็ไปรับหอยมาจากที่อื่นเอามาขายเหมือนกันนะ
ใช่คุณแอนเขาคือขายส่งหอยให้กับร้านอื่นเหมือนกัน

ใช่ค่ะแล้วก็ถามว่านี่คุณแอนจิราจะดำเนินคดีจะอะไรอย่างนี้
ไม่เอาอะฉันไม่อยากเป็นปัญหาให้มันแล้วกันไป
โอ้โหเจอแบบนี้นี่น่ากลัวเหมือนกันเนอะ

ใช่ สิ นะฮะ ก็ต้องตามตัวเจ๊หวาน
เจ๊หวานถ้าแบบว่ามีเหตุผลอะไรที่ก่อเหตุรุนแรงแบบนี้นะฮะ
ก็รอให้ตำรวจสอบปากคำอีกที
มันมีอะไรนอกเหนือจากการขายหอยไม่สดอีกไหม
เราก็อยากฟังในมุมเจ๊หวานเหมือนกัน